พาคุณผู้ชมมาเตรียมความพร้อมกับเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
แม้จะยังไม่มีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาสำหรับวันเลือกตั้ง
แต่ว่าก็เป็นที่แน่ชัดแล้ว

คอสชทั้งกรกตทั้งรัฐบาลออกมาระบุตรงกัน
เราจะเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ

คุณผู้ชมใครมีหน้าที่ต้องทำอะไรกันบ้าง

วันนี้ผมมีคู่มือฉบับไทยรัฐแบบเข้าใจง่าย
สรุปให้ฟังแบบนี้ติดตามพร้อมกันครับ

ว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สอง
ดังนั้นตามกฎหมายวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน
จะเป็นวันสุดท้ายที่ผู้จะลงสมัครสอสอจะต้องมีพรรคการเมืองสังกัด

กฎหมายเลือกตั้งสสมีผลบังคับใช้
ซึ่งกำหนดให้การเลือกตั้งต้องมีขึ้นภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน
นั่นคือไม่เกินวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้า
จากนั้นในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน
จะมีกิจกรรมเกิดขึ้นหลายอย่าง
ทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
จัดคัดเลือกสวระดับอำเภอ จังหวัด และประเทศ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.จัดตั้งคณะกรรมการสรรหาสว เก้าถึงสิบสอง คน
การประกาศใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
พร้อมกันนี้คสช.จะปลดล็อกคำสั่งคสช.
ให้พรรคการเมืองสามารถทำกิจกรรมทางการเมืองได้
ภายหลังจากพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเลือกตั้งสส.
ประมาณต้นเดือนมกราคมทางกกต.จะประกาศวันเลือกตั้ง
วันรับสมัครสสและพรรคการเมืองจะต้องส่งรายชื่อ
ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้กกต.
และคาดว่าภายในวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด มกราคม สองพัน
กกต.จะเปิดรับสมัครสสแบบแบ่งเขต
และให้พักการเมืองส่งผู้สมัครสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
หรือปาร์ตี้ลิสต์และพรรคการเมืองส่งรายชื่อ
ผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
สุดท้ายก็มาถึงวันเลือกตั้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้น

เมื่อเลือกตั้งเสร็จสิ้นเดือนมีนาคม สองพัน
กกตจะตรวจนับคะแนนปาร์ตี้ลิสต์
พิจารณาให้ใบเหลืองใบแดงหรือให้มีการเลือกตั้งใหม่
ในกรณีที่มีการร้องเรียนหรือตรวจสอบการทุจริต
ตามกฎหมายภายใน หกสิบ วันนับจากวันเลือกตั้ง
ซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพัน
กกตจะต้องประกาศผลการเลือกตั้ง

คสช.จะพิจารณาแต่งตั้งสวครบ สองร้อยห้าสิบ คน

และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งสวสองร้อยห้าสิบคน
ซึ่งใน ห้า ปีแรก สวจะเข้ามาโหวตเลือก
นายกรัฐมนตรีร่วมกับสส.

วาระสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.จะสิ้นสุดลง

เปิดประชุมรัฐสภาทั้งสสและสวชุดใหม่
ซึ่งเมื่อเปิดประชุมรัฐสภาแล้ว
จะมีการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภา
จากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการเลือกนายกรัฐมนตรี
โดยใช้เสียงจากสสและสว
ต่อจากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
แต่งตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
เมื่อคณะรัฐมนตรีเข้าปฏิญาณตนแล้ว
รัฐบาลเก่าและคสช.ถือว่าสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่

คณะรัฐมนตรีชุดใหม่แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ซึ่งจะต้องสอดคล้องกับหน้าที่ของรัฐ
แนวนโยบายแห่งรัฐและยุทธศาสตร์ชาติ
หน้าจอไทยรัฐทีวีคุณผู้ ชมจะได้เห็นคู่มือแบบนี้ จะได้รู้ไปพร้อมๆกันว่าต้องทำอย่างไรจนกว่าจะถึงวันลงคะแนนเสียง ครับ อืมใช่ค่ะเราจะอืมเราจะเตรียมความพร้อมให้คุณ ผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้น
ดูไทยรัฐทีวีไว้นี่แหละเราจะได้ศึกษาไปพร้อมกันว่า
ก่อนถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ต้องทำอะไรบ้าง ถูกต้